เอาล่ะครับมาดูต้นไม้แปลกต้นไม้นำโชคกันหน่อยไหมล่ะ
แปลกแปลกยังไงคุณผู้ชมดู ว่ามันเหมือนกับช้างไหม ขอไปฮะ
ซึ่งชาวบ้านเชื่อว่าคล้ายกับพระพิคเนธนะครับเทพเจ้าแห่งความสำเร็จด้วย
โดยต้นมะกอกนี้นะครับขึ้นอยู่หลังสาราการประเรียนนะครับ
ความสูงประมาณสามเมตรแล้วขนาดรอบลำต้นประมาณสองเมตร
มีลักษณะโคนต้นคล้ายขาแล้วก็งวงช้างแต่ส่วนหัวเขาบอกว่าดูคล้ายพระพิคเนธครับ
ซึ่งงวดที่ผ่านมามีชาวบ้านมาขอโชคลาภแล้วก็ถูกรางวัลกันไปหลายสิบคน
ส่วนงวดนี้นะครับมีชาวบ้านตาดีนะเห็นตัวเลขต่างนานาเลย
เชื่อกันว่าเดี๋ยวจะถูกเป็นงวดที่สองอย่างแน่นอนนะฮะ
ไปต่อกันที่จังหวัดสุรินครับมีชาวบ้านไปขอโชคลาภจากต้นอินทภารำนะครับ
ซึ่งมีความแปลกเขาบอกว่าใบมันหยักเมื่อกี้ต้นมะกอกคล้ายพระพิคเนธ
คราวนี้ต้นอินทผลัมใบคล้ายพญานาคเขียวมรกตเลยฮะ เออเออคล้ายจริงพี่
นี่ฮะเขาบอกว่าสวยด้วย
ปลูกไว้ในบ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งเจ็ดหมู่ยี่สิบเอ็ดตะบนท่าสว่างอำเภอเมืองสุรินทร์

นางปนัดดาต่อแก้วเจ้าของบ้านเคยฝันว่าเห็นงูตัวใหญ่มากนะ
แล้วก็มาเจอต้นอินทภารามแปลกต้นนี้เนี่ยปลูกมานานกว่าสองปีแล้ว
ส่วนตัวเชื่อว่าน่าจะเป็นบารมีของ
พ่อปู่ศรีสุโธนคราชแห่งเกาะคำชโนธที่มาให้โชคให้ลาบ
โดยงวดที่ผ่านมานะครับมีเพื่อนบ้านโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลเลขท้ายสองตัว
กันหลายคนส่วนงวดนี้เนี่ยเธอบอกว่าเธอจะเอาบ้าง
พี่ปนัดดายังบอกอีกว่าจุดทูปเสี่ยงทายได้เลขก้านทูบเป็นเลข
อันนี้เขาเล่านะผมไม่ได้ใบ้นะฮะผมเล่าตามที่เขาให้ข้อมูลเป็นเลขเจ็ดสิบเจ็ดนะฮะแล้วทูบก็
ส่วนจนเห็นเป็นเลขสิบเอ็ดว่าสั้นนะ เออว่าสั้นซึ่งตรงกับเลขที่บ้านนะครับจึงตั้งใจว่าจะเอาตัวเลขที่ที่เขาตีกันได้เนี่ย ว่าสั้น
เสี่ยงดวงเพราะเชื่อว่าจะถูกรางวัลสมใจอย่างแน่นอนฮะ